ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมแรกนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันระหว่าง
บีจีปฐุมกับทางชมบุรี เอฟซี แน่นอนครับเป็นการแข่งขันแบบปิดดังนั้น
ชมสดได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีพร้อมกับช่องทางโซเชียลทั้งหมดของเรานะครับ
ความพร้อมของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านครับ
บีจีปฐุมเกมนี้ทางโค้ชโอ่งดูสิตเฉลิมแสนจะทดสอบผู้เล่นเป็นเกมสุดท้าย
ก่อนกลับมาสู้ศึกไทยลีกเกมที่ห้าคาดว่าจะแบ่งนักเตะเป็นสองชุด
เพื่อทดลองก่อนเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมยูเนเต็ด สิบสอง กันยายน
นำโดยสหรัฐอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์อันเดสตูนเยส
ขณะที่ขุมกำลังอื่นนั้นก็สมบูรณ์พร้อมลงสนามครับชลบุรีคาดว่าจะ
โรเทชั่นผู้เล่นลงสนามเหมือนกันแต่แกนหลักอย่างธีรเทพวิโนไทย
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญรวมถึงตัวต่างชาติทั้งไฮเดซันไคออน
ดราแกนบอสโควิชก็พร้อมในการลงสนาม
หลังจากไม่มีใครนั้นกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดครับ ไทยรัฐบิ๊กไฟท์ปรีซีซั่นคู่แรกครับ
บีจีเจอกับชลบุรีจะคิกออฟในเวลา สี่โมงห้านาทีนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดเริ่มเข้าสัญญาณบ่ายสามห้าสิบนาที
แล้วก็สามารถชมออนไลน์ได้ทาง เฟซบุ๊ก ไทยรัฐสปอร์ต ยูทูบ ไทยรัฐ